ความปังดีกว่านะคะสาธุสาธุสาธุสาธุ
คุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมงานบุญใหญ่ดีกว่ากับ

ที่วัดผาสุกประดิษฐ์สิทธิการามนะคะ หรือว่าวัดใบบุญจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันพระใหญ่ค่ะ
มีการจัดพิธีหล่อพระเททองหลวงพ่อบุญค้ำวัดใบบุญ
ถือเลิกดีเวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์เก้านาที
อย่างที่บอกไปนะคะคู่จิ้นสุดฮอตอย่างนุ๊กปายเนี่ย
นำทีมศิลปินค่ายบ้านสิงหมิวสิกไปร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกัน
ซึ่งเป็นงานบุญที่จะร่วมกันทำทุกปีเลย
โดยนอกจากพิธีเททองหล่อแล้วนะคะก็ยังมีพิธียกช่อฟ้าด้วย
ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะได้เสริมบุญกันเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจดูสิคนเขาทำบุญกันนะคุณผู้ชม

ตาหน้าตาก็ผ่อง
แต่งตัวสวยเช็คกระเด๊คุณผู้ชมนี่แต่งตัวกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ
มาลำตอนแปดเก้าโมงเนี่ยแดดขนาดนี้โอ้สุดยอดจริงนะคะสวยงามจริงๆ

คนตั้งใจเพราะเขาเชื่อว่าพิธียกช่อฟ้าเนี่ยเป็นพิธีที่มาร่วมแล้วจะได้บุญชีวิตจะประสบความสำเร็จ
ฟ้ามันอยู่สูงสุดทำบุญตรงนี้แล้วมันจะเจริญขึ้นเจริญขึ้น
ถูกต้องที่สุดค่ะพี่แจ๊คค่ะเรือนขวัญเอาพิธียกช่อฟ้ามาฝาก
พลอยก็มีเหมือนกันยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราไปเก็บตกที่งานบุญเหล่าคนดังเขาเดินทางไปครอบครูเนื่องในวันพระใหญ่ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมกันต่อ

เมื่อวานนี้โอ้โหบรรยากาศอบอุ่นสุดค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีบวงสวงพระอาจารย์น้ำฝนก็ได้ทำพิธีครอบเสียรฮนุมานวายุบุตร
ให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมพิธีด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะ
ใช่ค่ะซึ่งก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่คุณอาภัยโรธสังวริบุตรพี่นกบริพันธ์นะคะนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
สองนักแสดงหนุ่มวิกหมอชิดน้องแทนกับน้องบอมจากละครเรื่องฤทัยบดีก็มาร่วมด้วยนะคะ
รวมไปถึงนางเอกสาวสุดฮอตที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็นับถือพระอาจารย์น้ำฝนวัดไผ่ล้อม อย่างสาวโบเมลดานี่
มาด้วย มาด้วยค่ะก็เลยถือโอกาสควงคุณแม่มามาทำบุญเนื่องในวันพระใหญ่
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแล้วก็ต้อนรับวันเกิดของน้องที่อายุครบยี่สิบเจ็ดปีด้วย
วันนี้วันเกิดของโบเมลดาด้วย เบิร์ดเดย์ลูกสาว
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าของวันเกิดกันหน่อยค่ะ
ก็มูด้วยขอพรด้วยแหละค่ะว่าแบบเออปีนี้ขอให้มันดีเป็นปีที่ดีนะใจดีกับเราหน่อยใจดีกับเราหน่อยก็ ค่อนข้างดีค่ะหนูหนูน่าจะดีมาเรื่อยๆแหละแบบไม่ได้แบบว่าพุ่งกระฉูดแต่ก็คือมาเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป

ว่าเขาอาจจะมีคนช่วยควบคุมน้ำหนัก